ต่อเลยละกันนะคะวันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งร้านเมนูยอดฮิต
ก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่จังหวัดพิศนุโลก
น่าทานทุกเมนูเลยค่ะ บอกเลยว่าเขามีโปรโมชั่นฝากเราด้วย
งั้นฟังก่อนว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนเขาขายอะไรกันบ้างค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านเจริญพุงใบกุ๊กกริดนะ
อยู่หลังที่ว่าการอำเภอเมืองพิศนุโลกจังหวัดพิศนุโลก
เป็นร้านลับหลบมุมอยู่ค่ะ
แต่ว่าการเสิร์ฟการจัดจานของเขามาเนี่ยสวยหรูดูดีเลยทีเดียวนะคะ
คือการเสิร์ฟของเขาเป็นเอกลักษณ์ก็ว่าได้
ทำให้ลูกค้าชื่นชอบมาก
พอก่อนจะทานก็ถ่ายรูปลงโซเชียลกันนิดหนึ่ง

ส่วนเมนูเด็ดที่ทางร้านอยากแนะนำคือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
หรือนี่ค่ะเมนูข้าวคั่วพริกเกลือก็มีนะ
แล้วคุณเลือกได้คุณจะเอาเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่หรือทะเลก็แล้วแต่
จากนี้ยังมีข้าวขาหมูแซ่บแห้งไก่ตุ๋น

รวมทั้งเนื้อคั่วพริกไทยดำก็มี
อะราคาเริ่มต้นก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเท่านั้น

ละแปดสิบบาทก็สมราคาค่ะ
ส่วนวันนี้นะทางร้านมีโปรโมชั่นดีมาฝากแฟน
เรามีโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วันทุกเมนูนะครับ
สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดพิษณุโลกขอเชิญแวะมาชิมอาหารของเราได้ครับ ขอบคุณครับ ดีมากเลยพี่ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกวันใครแวะมาแล้วบอก
ว่ารู้จักร้านจากรายการตลอดข่าวได้ไปเลยส่วนลด

วันเลยนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่มครึ่ง
ใครต้องการสั่งล่วงหน้าทำเป็นอาหารกล่อง
ก็ติดต่อได้ตามหมายเลขนี้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม สาม สาม จ้า

เสิร์ฟมาสวยงามด้วย รสชาติดีด้วยค่ะครับ
ไปแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากรายการตลอดข่าวนะคะ